ก็มีทุกอย่างแต่ ทำไมทำไมยังไม่มีโซ่ทองคล้องใจให้เราได้ติดตามความน่ารัก ค่ะ

ถึงแม้จะยังไม่มีวี่แววที่จะมีทายาท
แต่สาวชมพู่ก็ขอทำการบ้าน
ศึกษาหาข้อมูลเตรียมความพร้อมในการมีลูก
และได้ปรึกษาเพื่อนๆพี่ๆที่มีประสบการณ์มาแล้ว

เจ้าตัวก็ยังไม่ได้มีแพลนจะไปฉลองที่ไหนกับคุณสามี
เพราะเป็นช่วงเดินทางไปร่วมงานที่เมืองคานส์ประเทศฝรั่งเศส
ยังไม่ได้ไปถึงขั้นแบบว่าปรึกษาคุณหมออะไรอย่างนี้

แต่ว่าก็มีถามคนในวงการ
เรียกว่าวงการเรื่องการมีบุตรอะไรอย่างนี้
บ้างก็ทำการบ้านไว้บ้างเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ลอง ซาวชื่อคุณหมออย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
ลองถามว่าคนนี้ทำกับใครคนนี้ทำกับใครอะไรอย่างนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมียากหรือว่าไม่ยาก
คือสุขภาพก็คิดว่าสำคัญตัวเองก็สุขภาพดีนะ
ตอนนี้เพราะว่าเราก็ดูแลตัวเองมาดีประมาณนึง
แต่ว่า บางเสียงเขาก็บอกว่า
มันภายนอกกับภายในมันเป็นคนละเรื่องกันอย่างนี้
ก็เลยเดี๋ยวเอาถึงหน้าฉากหน้างานตรงนั้น

ครบหนึ่งปีแล้วค่ะ มีแพลนจะเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ช่วงช่วงนั้นพอดีช่วงวันแต่งงานพอดีก็เดี๋ยวค่อยกลับมา

แสดงว่ามีทริปในดวงใจแล้วจะไปไหน
ยังไม่มีเลยค่ะเพราะว่าโคต้าเดินทางชมหมดแล้วผู้จัดการไม่ให้แล้ว